โอ้โห รังต่อตู้ใหญ่มากแถมยังมีต่ออีกเยอะแยะเลย
เอายังไงดีเนี่ยเราต้องอยู่ให้ไกลเข้าไว้นะคุณผู้ชมแต่บ้าน
ก็อยู่นี่ไงให้ทำยังไงเห็นไหมฮะวิวหลังบ้านดิฉัน
อย่างนี้เลยค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศ
ได้ทราบกันแล้วค่ะช่วงนี้จังหวัดแถบแถบรอยต่อประเทศเมียนมากับลาวก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ทั้งการใช้ชีวิตการเดินทางกันหน่อยช่วงเช้ามืดแบบนี้
จังหวัดแถบแม่ห้องศรเนี่ยถือว่าตอนนี้กำลังได้รับฝนกันอย่างชุ่มฉ่ำทีเดียวนะคะ
แล้วก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปต่อเนื่องอีกสักระยะวันสองวันนะคะปัจจัยเกิดจากอะไร
แล้วก็จะมีแนวโน้มแบบไหนบ้างเปิดดูเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
เห็นชัดเจนค่ะเมฆปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
แล้วก็ในแนวด้านตะวันตกของประเทศนะคะเนื่องมาจากมีหย่อมความร้อนอยู่บริเวณทางประเทศลาว
รวมไปถึงเวียดนามตอนบนก็คือหย่อมความร้อนรูปตัวแอลนั่นแหละค่ะ
เป็นสัญลักษณ์แผนที่ทางอากาศแล้วก็แผ่คลื่นความร้อนมา
เมื่อมีห่อมความร้อนแล้วก็มีลมมีความชื้นมาปะทะก็ทำให้เกิดฝน
เพราะฉะนั้นจังหวัดแถบนี้ค่ะอีสานตอนบนภาคเหนือด้านตะวันออกก็จะมีฝน
โมเดลนี้เห็นชัดเจนนะคะว่าบึงกาลสกลนครนครพนมหนองคายเลย
มีฝนตกแล้วก็กระจายมาหลายพื้นที่
ขณะเดียวกันค่ะดูลักษณะของลูกน้ำสีขาว
เป็นลักษณะทิศทางลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นมาปกคลุมทะเลอันดามันรวมถึงภาคใต้ภาคตะวันออก
จึงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนนะคะ
ก็คือโดยโดยรวมแล้วตกประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
โดยมากแล้วเป็นช่วงบ่ายและค่ำ
ส่วนกลางวันนะคะร้อนค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่เราจะสามารถตากผ้าตากพืชผลการเกษตรได้
ในช่วงเช้าไม่เกินเที่ยงหลังจากนั้นมาก็เตรียมรับความร้อนได้เลย
ส่วนคลื่นนะคะฝั่งอันดามันจะสูงมากกว่าฝั่งอ่าวไทยค่ะ
คุณผู้ชมคะไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นหน่อย
ชาวบ้านเขาบอกเดือดร้อนเหลือเกินเพราะอะไรคะ
นี่ค่ะก็มีการซ่อมแซมปรับปรุงถนน
แล้วฝุ่นมันก็เลยปลิวเข้าบ้านของประชาชนหมู่ที่๒
ตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ที่อยู่ริมถนนสุขุมวิทย์ช่วงกิโลเมตรที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ทั้งฝั่งขาเข้าขาออก
เป็นระยะทางกว่า หนึ่งพันสามร้อย เมตรเลยนะคะ
ชาวบ้านร้องเรียนผู้สื่อข่าวนะคะบอกว่าเขามีการปรับปรุงถนนทั้งสี่เลน
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแน่นอนล่ะค่ะ
เศษหินเศษดินปลิวเข้ามาในบ้านและร้านค้า
ทำความสะอาดกันทั้งวี่ทั้งวันล่ะค่ะก็ยังผล
ก็ยังเกรงว่าจะมีผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจ
ก็อันนี้วิงวอนบอกต่อกันแล้วกันนะคะ
เพราะว่ายิ่งอากาศร้อนแบบนี้ฝุ่นยิ่งฟุ้งกระจายไปได้มากขึ้น
ถ้าฝนตกลงมาก็ยังพอช่วยบรรเทาได้บ้าง
แต่ถ้าหากว่าผู้ที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือได้ก็อยากจะให้ช่วยกันด้วยค่ะ
ไปดูเรื่องราวเจ๋งของนักเรียนหญิงสามคนชั้นม ห้าโรงเรียนสุรวิวัฒน์กันบ้างนะคะ
เด็กทั้งสามนี้มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์
มีการคิดค้นทำน้ำยาล้างผักที่สกัดมาจากมะละกอและมะพร้าว
ว่ากันว่าประสิทธิภาพในการกำจัดพญาติเนี่ยได้มากถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ปลอดภัยต่อสภาพอากาศได้ปลอดภัยต่อตัวร่างกายของมนุษย์ด้วยนะคะ
โดยสารสำคัญนะคะก็คือสารลอริลกลูโคไซด์จากมะพร้าวจะช่วยลดแรงตึงผิวทำให้ไข่พยาธิเนี่ยหลุดออกจากผัก
แล้วก็ยังมีสารคาเพนจากมะละกอซึ่งเป็นสารสำคัญในยาถ่ายพยาธิก็จะช่วยยับยั้งการเคลื่อนไหวของพยาธิ
บอกเอามาใช้แล้วได้ผลดีนะคะ
วิธีก็คือผสมน้ำยาหนึ่งช้อนชากับน้ำหนึ่งลิตรแช่ผักเอาไว้สิบห้านาทีแล้วก็ล้างออกเพียงเท่านี้เองโอ้โห
มห้าเท่านั้นเองคุณผู้ชมนะคะพัฒนาต่อยอดไปก็จะสามารถเป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ
ส่วนตอนนี้ที่ฉันอ่านข่าวบ่อยมากเลยเจอต่อเจอแตนตามพื้นที่ต่างยังไงก็ตาม
ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่ก่อความเดือดร้อนก็อยู่กันไปเพราะมันคือระบบนิเวศประโยชน์มันก็มี
แต่ถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยอาจจะอันตรายก็หาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยกำจัดละกันคุณผู้ชมดิฉันดูแล้วเนี่ยมันจู่โจมมาหาดิฉันแน่นอนดิฉันตัวคนเดียวเอาไม่รอดไปดีกว่าคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
มันมาแล้ว โอ้โหต่อยักษ์เลยฮะ พัก ฮะ